ว่าร้อนสุดอะไรสุดจริงนะคะสำหรับบ้านสุขพิมาย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณการและคุณแซนวิช

แต่ว่าล่าสุดมันมีอะไรที่ร้อนกว่านั้น
ซึ่งภายหลังเนี่ยแฟนคลับบอกว่ามันคือขวดน้ำมันพลาย

แล้วก็ยังมีกระทงอาหารเลี้ยงผีเก็บไว้ในบ้านด้วยนะคุณ

โดยต่อมาสาวอีฟเธอก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่รู้เรื่องนี้เลย
ไม่เคยเห็น ส่วนกระทงนั่นน่ะเป็นของแม่พี่เสกที่ทำเอาไว้สะเดาะเคราะห์ อืม ค่ะ
วันนี้ค่ะพี่การกับแซนวิชก็เปิดเผยผ่านสื่ออีกครั้ง
ยืนยันเรื่องเจอของพวกนั้นในบ้านจริง
ไม่มีทางที่ใครจะมาจัดฉากใส่ร้าย
แต่ก็ไม่ฟันทงว่าเป็นของที่เกี่ยวกับคุณสัยหรือเปล่า
เพราะไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ
หรือว่าเซตขึ้นมาอะไรอย่างนี้พี่

การไปโดยไม่มีแผนการเลยว่าจะไปบุก
การเอามาเนี่ยการยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แต่ว่าแฟนคลับบอกเป็นน้ำมันพายกระดินเจ็ดป่าช้า
แต่ว่าการจะเอาไปถามคนไง
กระทงสะดอกเคาะ ตามหลัก
การสะดอกเคาะถ้าเป็นกระทงสะดอกเคาะเสร็จ

ตามหลักที่รู้มาจากโซเชียล
อันนี้ก็คงจะไปหาข้อมูลมาจากโซเชียลแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องที่ทั้งคู่แท็กทีมกันไล่อีฟออกจากบ้าน
ยืนยันว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งนะคะ
แต่เพราะพยายามไกล่เกลี่ยและพูดคุยให้ออกไปดี
ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว

อีฟเองก็พยายามสร้างเรื่องปั่นปวน

ไม่ให้มาทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้กับพี่เสกนะคะ
เลยต้องไลฟ์สดแท็กทีมกันไล่คุณอีฟออกจากบ้าน

ทราบมาว่าคุณอีฟเนี่ยไปอยู่บ้านคุณแม่นะคะ
ส่วนคุณเสกเองตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่กับทางคุณอีฟหรือเปล่า

แล้วเป็นยังไงบ้างยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากเสกโลโซออกมาเนาะ

ถือว่าเป็นประเด็นของครอบครัวที่มีข่าวออกมาให้เราแบบเมาส์กันตลอด มาก